ผู้ชายผมยาวอาจจะเป็นสาวประเภทสองนะครับ
เขาไปก่อเหตุคลุ้มคลั่งอยู่หน้าธนาคารแห่งหนึ่ง

แต่ผู้ชายคนนี้คิดว่าที่นี่เป็นบ้านของเขา
คือบอกว่าจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านแล้วหลังจากนั้นก็ไปทุบตรงข้างหน้าเนี่ย
ทุบจนแตกแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้กลางดึกกลางดื่น
มีผู้ชายคนนี้ผมยาวคนนี้นะฮะ
มาทุบกระจกของธนาคาร
นี่ครับภาพวงจรปิดขณะก่อเหตุนะครับ
ผู้ชายคนนี้ลักษณะก็เหมือนสาวประเภทสองเลยฮะ
ก้มเงยอยู่หน้าธนาคารนะครับ

แต่เข้าไม่ได้เพราะมันปิดล็อกอยู่

เขาก็เลยใช้อาวุธอีโต้เนี่ย

ทุบประตูกระจกธนาคารจนแตกระจายเลยนะครับ
แต่เมื่อติดประตูเหล็กม้วนคุณ
ก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันมีประตูเหล็กม้วนกั้นอยู่อีกทีหนึ่งนะครับ
ทีนี้เขาโมโหเข้าบ้านไม่ได้

พนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ย

แล้วก็ตะโกนเอะอะโวยวายอยู่ตลอดนะครับ
บอกว่าจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านมันเข้าไม่ได้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่เกือบ สี่สิบ นาที
อาศัยจังหวะเข้าชาร์จจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
นางสาวนันทนาเพชรปานกันอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
เล่าให้ฟังบอกเห็นผู้ชายคนนี้ทำทีทำท่าแปลกครับ
ตัวเธอเองกับหัวหน้าก็ตะโกนถามไป

เขาก็ตอบกลับมาว่าจะเข้าบ้าน

แต่ยืนอยู่หน้าธนาคารนะที่เขาชี้ให้ดูเนี่ยนะฮะ
ในมือถืออีโต้กวัดแกว่งไปมา
ตัวของพนักงานกับหัวหน้าเห็นอีโต้เท่านั้นแหละ
วิ่งหนีดีกว่านะฮะวิ่งกลับเข้าร้าน

ส่วนความเสียหายของธนาคารเบื้องต้นแน่นอนแล้วฮะ
เห็นเต็มตาในกล้องวงจรปิดไปแล้ว
คือกระจกประตูหน้าธนาคารแตกเสียหายทั้งบานเลยนะครับ
แล้วก็ตู้รับฝากเงินสดอีกหนึ่งตู้
รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพเขาวงเปิดเผยความคืบหน้า
ชายคนก่อเหตุอายุยี่สิบสี่ปี
ก็ลักษณะคล้ายสาวประเภทสองครับ

มีอาการคล้ายคนสติไม่ดีนะครับ
ก่อนมาหน้าธนาคารคือเดินเท้ามาจากอำเภอกูชินาราย

เพราะคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของเขา

เรื่องต้นก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าต้องรอผลตรวจร่างกายตรวจสุขภาพจิตด้วย

ก็จะดำเนินคดีข้อหาทำลายทรัพย์สินผู้อื่น

เจ้าหน้าที่ต้องเอายานอนหลับให้
เพื่อรอให้อาการเขาสงบลงก่อนนะคะ